อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
กระบะคันหนึ่งขับมาแล้วเสียหลักพุ่งชนคนที่กำลังจะเดินไปซื้อของ
พุ่งชนแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นเสียชีวิตไปสองเจ็บอีกสอง
ดูนะคะผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ค่ะเธอเดินเหมือนซื้อของเสร็จแล้ว
กำลังจะเดินกลับไปที่รถสีขาวที่เธอจอดอยู่ จะเดินไปขึ้นรถของตัวเองครับ
สักพักเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะมันจะมีรถกระบะสีดำคันนึง
พุ่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะคะ นี่กำลังจะขึ้นรถนะ
กำลังจะขึ้นรถกำลังจะขึ้นรถกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
กระบะสีดำคันนึงไม่รู้หลุดมาจากไหนยังไงนะคะ ครับ
พุ่งมาอย่างแรงแล้วก็ ชนเธอค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะปัดออกมาเลยแล้ว ชนแบบ เต็มเต็ม
คือเหมือนกับเฉียวทางท้ายไปใช่ไหม ใช่แต่เธอยังไม่ทันได้ขึ้นรถไงก็ฟาด
เธอไปเต็มเต็มเลยแล้วเลยไปชนแม่ค้าขายผลไม้อีกหนึ่งนะคะ โอ้โห เธอไปเก็บของท้ายรถหรือเปล่าไม่รู้นะ
เหมือนกับไปกำลังจะเก็บของ อยู่ใช่ไหม แล้วกระบะคันนี้ก็พุ่งถลายต่อไปอีก เหมือนกำลังจะเก็บของแล้วกำลังจะขึ้นรถอะค่ะ
พุ่งถลายต่อไปอีกไปชนแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ เสียชีวิตสองศพทันที โอ้โห
ตรงนี้คือหน้าร้านขายขนมจีบเจ้าดังนะคะขนมจีบโกนงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงสี่สิบห้าวันนี้นี่แหละเมื่อเช้านี่แหละ ครับ
คนขับกระบะชื่อนายวินัยแสงทองนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะ
คือนางสาวจตุพรภูลเกต คนที่ใส่เสื้อสีดำ
แล้วก็นางอารีใจดีแม่ค้าขายผลไม้ตรงนั้นค่ะ ที่เดินไปเก็บของที่รถจะขึ้นรถเนี่ยเสียชีวิตเลยเหรอฮะ
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะส่วนแม่ค้าขายผลไม้เนี่ย
ก็คือเสียชีวิตทันทีเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นอีกรายที่โดนชนเข้าไปเต็มเต็มนะคะ
สอบสวนนายวินัยนายวินัยบอกว่าก็ขับรถมุ่งหน้ามาจากอำเภอเมืองจะกลับบ้านที่พยาว ครับ
จังหวะถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ามีรถคันหนึ่งขับตัดหน้าเขาเลยหักหลบ
พอหักหลบเสร็จปุ๊บรถเขาเลยเสียหลักแล้วมันก็เลยแถมาแล้วก็ไปฟาดเอาเข้ากับผู้หญิงสองคนนี้จนเธอเสียชีวิตอะค่ะ
แต่ตำรวจก็นำตัวนายวินัยไปตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายนะคะ ครับ
ไม่พบสารเสพติดแต่ปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
นี่ไง เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีแน่นอนนะคะ
แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยชนแรงมากจริงดูสิฉีกยับเยินเลยค่ะ